มาถึงคดีที่คนให้ความสนใจกันเป็น

เขาเรียกคดีนี้ว่าเป็นคดีของในบาสไปซะแล้ว

แก๊งวัดม่วงเสียชีวิตสองศพนะฮะ
ล่าสุดกลุ่มคู่คู่กรณี

ถูกเชิญไปแล้วไปรับทราบข้อกล่าวหา
ส่วนในบาสเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะเห็น
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวไปนะครับเป็นบรรยากาศที่จังหวัดเพชรบุรีที่หมอปลาเนี่ยพาในบาสไปอยู่ด้วยก่อน
นี่คือบรรยากาศที่บ้านหมอปลานี่ครับที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ
ตั้งแต่เช้านะครับหมอปลาเนี่ยพานายนัทวุฒิพึ่งเลิกดี
หรือว่า บาสอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็นางสาว เจี๊ยบแฟนของบาสเนี่ย ล้าน มันไม่ใช่เรื่องของมันไงแล้วมัน ต้องเจอเขาเรี
มาอยู่ด้วยชั่วคราวเพราะว่าในบาสเนี่ยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยไงฮะ
หลังจากช่วยกันยื่นประกันตัวนะครับแล้วก็รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
แล้วก็จากการก่อเหตุนะครับที่ไปแทงกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเขา
เสียชีวิตสองศพ หมอปลาโกนหัวให้ตัดเล็บให้นะฮะให้ในบาส
ซึ่งเป็นการแก้เคล็ดให้สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต
โดยประสานแพทย์หญิงเกรดกมลเปลี่ยนสมัยนะครับ
ให้เข้ามาดูอาการบาดเจ็บให้เบื้องต้นนะครับแล้วก็จะพาไปพบแพทย์
เพื่อขอใบรับรองแพทย์มาใช้ประกอบในสำนวนคดีนะครับ
เพื่อจะแสดงว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
มันต้องตัดเล็บตัดผม
ทำอะไรบ้างตัดตัดเล็บโกน ตัดเล็บตัดผมเพราะว่าล้าง ล้างแล้วบอกล้าง ล้าง มันไม่ใช่เรื่องของมันไงแล้วมันต้องเจอเอาเล็บมาก่อน
มันไม่ใช่เรื่องของเองเลยบาสเอ้ย เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย ต้องตัดเล็บตัดผมแก้เคล็ดเพราะเราไปอยู่ในเรือนจำอยู่ในอยู่ในคุกมาแล้ว
ข้างหลังก็โดนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องให้หมอเจาะนะพี่พี่เกศ

หมอปลาก็สังเกตอ้าวบาท

ตั้งแต่เกิดเรื่อง สิบสอง ตุลาคมเนี่ยหมอตรวจเบื้องต้นไปแล้วล่ะ
บอกเป็นแค่แผลจากการถูกของแข็งไม่ต้องเย็บไม่ต้องกังวล
เพราะว่าอวัยวะภายในไม่ได้ถูกกระทบกระเทือน
แต่ที่ยังเห็นมีเลือดตกสะเก็ดเนี่ยมันเป็นรอบแผล
เพราะว่ามันบวมมันปูดนะฮะ
แล้วก็ที่แขนก็ใส่แค่เฝือกอ่อนเท่านั้น
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี

หลังจากเอ็กซเรย์พบว่าแขนข้างซ้ายหักครับ

มีแผลเปิดด้วยเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
แพทย์จึงแนะนำให้แอดมิตรเถอะนะครับเพื่อจะรอการผ่าตัด
หมอปลากับแพทย์เนี่ยก็ติดต่อไปที่แม่ของบาสนะครับ

เดี๋ยวมันจะถึงขั้นถึงชีวิตมันจะเป็นเรื่องอื่นไป

เครียดแล้วก็ตกใจไม่คิดว่าจะบาดเจ็บรุนแรง
แล้วก็ขอบคุณหมอปลานะบอกรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ
ไม่รู้จะชดใช้ให้หมอปลายังไงดี

ก็ไม่รู้ว่าจะได้ประกันตัวออกมาหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยว่าสาเหตุที่ขอย้ายมาอยู่บ้านหมอปลา
เพราะว่ากลัวคู่กรณีจะมาทำร้าย
มาอยู่ที่นี่ก็อุ่นใจและรู้สึกปลอดภัยครับ

ก็เข็นเตียงพาบาสเข้าไปรักษานะครับ
ทีมข่าวก็สอบถามบอกว่าถ้าย้อนกลับเวลาไปได้เนี่ย
จะทำแบบนี้ไหมบ้านจะออกไปลุยแบบนั้นไหม
เจ้าตัวนิ่งฮะเงียบ ก้มหน้าเหมือนจะร้องไห้ครับ
มือขวาก็ซ้นนะครับ
เห็นว่าตอนนี้เป็นแผลเปิด
อาการก่อนหน้านี้หรือว่าก่อนที่มาเจอหมอมันเจ็บมันแสบอะไรไหมครับ
ตอนนั้นแขนซ้ายก็ปวดแล้วครับปวดชาแล้วก็ขยับไม่ได้ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เราทนมาสี่วันเต็มเรารักษา
ตัวยังไงครับหรือว่ากินแค่ยาพาราอย่างเดียวเหรอครับหรือยังไง ครับ

ครับ รู้สึกดีแล้วก็คลายกังวลไปได้เยอะเลยครับ

เพราะเห็นว่าทางโซเชียลเขาก็มีการโพสต์ว่าจะตามมาอะไรอย่างนี้
กังวลครับเพราะว่าได้ข่าวว่าพวกพี่เขาบอกว่าเขาก็ ยังไม่จบ

ก็กังวลใจแทนพวกพี่เขาอะครับ

หรือว่าจบที่กระบวนการศาลหรือเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายไหม?

ผมไม่ได้เจตนาทำร้ายใครนะครับ
ผมแค่ป้องกันผมป้องกันตัวผมแล้วก็แฟนผมครับ
ครับ สังคมสงสัยว่าถ้าย้อนกลับไปได้
บาสผมถามตรงอยากจะ ก่อเหตุหรือจะทำแบบนี้ไหม?

มีอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแหละบาทนะฮะ
คุณผู้ชมครับคือเราจะเห็นตั้งแต่การต่อสู้แล้วนะ
อันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อเข้าข้างเขาหรืออะไรนะ
แต่เราเห็นจากภาพว่าบาสเนี่ยอึด แล้วก็ทนจริง
คุณหมอเกรดกมลบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่านี่ดีนะที่บาทมาตรวจวันนี้เนี่ย
ถ้าปล่อยนานกว่านี้เนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวถ้าติดเชื้อเข้าไปจะทำไง
แล้วนี่นะผ่านมาสี่วันแล้วหมอบอกทนอยู่ได้ยังไง
มันเจ็บจะตายเขาบอกบาสนี่อดทนจริงนะฮะ
ไปที่บ้านของหมอปลานะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ก็ไม่ได้มีเหตุวุ่นวายอะไรนะครับที่บอกว่าไม่วุ่นวาย
เพราะว่าหลังจากบาสได้รับการประกันตัว
ก็มีเพื่อนรุ่นพี่โพสต์ลักษณะไม่พอใจ
ที่ในบาสมาทำเพื่อนแบบนี้รวมถึงหมอปลา ก็ไม่ควรมายุ่งไอ้ศิริราชแน่เลย
แล้วก็ยังมีโพสต์ที่อ้างเป็นเพจเด็กวัดม่วง
จะนัดรวมตัวกันไปหาบาสที่บ้านหมอปลาตอนเก้าโมงเช้า

ไม่ได้เกี่ยวกับเด็กวัดม่วงเลย
หมอปลาก็พาตัวนางสาวเจี๊ยบนะครับมาที่บ้านของจ่าเอก
อภิชาติแก้วโกศลนายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาด
เพื่อความสบายใจที่พาคนนอกพื้นที่มาพักอาศัยอยู่ด้วย
แล้วก็บอกกล่าวให้ข้อมูลบอกว่าบาสกับเจี๊ยบเนี่ย
แล้วก็หมอปลาเนี่ยกำลังถูกข่มขู่จากกลุ่มวัยรุ่นวัดม่วงนะ
แล้วมีประกาศประกาศบอกจะบุกมาที่บ้านนะ
โดยจ่าเอกอภิชาติก็รับประกันความปลอดภัยให้
แล้วก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายรวมถึงเตือนสติด้วย
มีอะไรก็กระทบกระทั่งก็อยากจะให้อภัยกันครับ
ถ้ามาอยู่เพชรบุรีนะครับ ถ้ามีการข่มขู่นะครับเกี่ยวน้องบาส
สิ่งแรกที่คิดต้องคิดถึงเลยค่ะคือเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ก็คือตำรวจไม่ต้องกลัวครับ
ตำรวจนี่เขาให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว
น้องไม่ต้องกลัวไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับ
ในวงการลูกผู้ชายด้วยกันเนี่ยถือว่าน้องบาทเนี่ยได้ใจนะครับ
ก็ทุกคนเข้าใจสถานการณ์น้องบาส
แล้วก็ เราก็ ต้องขอในส่วนตัวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วเรื่องขู่แล้วหมอปลาว่ายังไงหมอปลา
หมอปลาโดนขู่นี่บอกว่าเก้าโมงล้อหมุนไปเจอหน้าบ้านหมอปลาเลย
ประหวั่นพรั่นพรึงบ้างไหมหมอปลาบอก
ผมจิตแข็งผมเจอมาเยอะ

ทั้งคนทั้งผีนะฮะยิ่งตอนนี้มีคดีความด้วยบอกจิตแข็งขึ้นเยอะ
และย้ำด้วยว่าที่ตัดผมใหม่ตัดเล็บให้บาสเนี่ยนะบอกว่า
คือการเข้าไปอยู่ในเรือนจำมาแล้วเนี่ยไอ้สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายมันอาจจะติดมา
โดยบาสบอกกับเขาว่าหลังคดีเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะ
ตั้งใจจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้คู่คู่กรณีต้นกับแซมน่ะ
ที่เขาทำให้ฟันที่ตายไปนะครับ

นะเพราะผมเจอไอ้การโพสต์ลักษณะเนี้ย

ถ้าผมกลัวผมไม่ยื่นมือยื่นอกช่วยบาทแน่นอน
แค่บอกว่าผมกลัวแค่ผมกลัวคนดี

ผมกลัวคนดีครับเพราะคนดีเราไม่ไปว่าร้ายเขาอยู่แล้ว

คือไม่ได้ท้าทายขอให้มาก่อนเถอะ

น้องบอกว่าอยากบวชอุทิศให้ให้กับฝั่งผู้เสียชีวิต

แต่ตอนนี้คือสิ่งที่น้องกังวลที่สุดก็คือเมื่อ

อะไรน้องจะได้ใช้ชีวิตมาทำมาหากินเพื่อเลี้ยง ตนและ แฟนและครอบครัวน้องบาสนะครับ ทีมข่าวได้คุยกับคุณเจี๊ยบด้วยนะฮะแฟนบาสเนี่ยครับก็บอกว่ามาอยู่บ้านหมอปลาก็คลายความกังวลนะครับเรื่องของความปลอดภัยไปได้
วันนี้แก๊งวัดม่วงไปให้ปากคำกับตำรวจ

เพื่อจะบวชหน้าไฟให้กับเพื่อนสองคน
ก็คือต้นกับแซมที่โดนแทงตาย

มีนิดบอลบายแล้วก็เยอร์นะคะ
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนเพชรชะกะเสม
หลังจากที่ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
กรณีเรื่องของรุมทำร้ายบาสนี่แหละ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะโกนหัวกันมาทั้งสี่คนเลยนะคะ
ส่วนเยอร์เนี่ยเยอร์เป็นหนึ่งคนที่ถูกบาสแทงจนบาดเจ็บ
ก็ต้องมีญาติประคองเดินมาด้วยเนี่ยค่ะ
พอสอบปากคำเสร็จเนี่ยนะคะแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย
ทั้งสี่คนก็ไม่มีใครให้สัมภาษณ์นะคะ
นี่คือสภาพของเยอร์นะคือเนี่ยญาติต้องประคองข้างละฝั่ง
ปีกแบบนี้เลยนะคะค่อยพาเดินลงมาจากโรงพัก
แล้วก็กลับบ้านก่อนเลยไม่ให้สัมภาษณ์อะไรใดทั้งสิ้น
ส่วนอีกสามคนก็คือนิดบอลแล้วก็บายก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
นี่นี่ที่เห็นวิ่งไปเนี่ยค่ะนี่คือนิดวิ่งหนีไปฝั่งตรงข้ามสอนอที่จอดมอเตอร์ไซค์ไว้

ส่วนอีกสองคนคือบายกับบอลก็ลักษณะเดียวกันอาการเดียวกัน
ก็วิ่งไปขึ้นรถแล้วก็ออกไปเลยค่ะ

ผู้กำกับการสอนอเพชรชะกะเสมค่ะ
ว่ามีการพูดคุยสอบปากคำเพิ่มเติมว่ายังไงบ้าง
มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรยังไงบ้างนะคะ

เพชรกะเสมค่ะก็บอกว่าพอสอบปากคำทั้งสี่คนแล้วเนี่ย

ซึ่งทั้งสี่คนไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
พอรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วก็จะมีการนัดมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
และจะมีการสรุปสำนวนส่งให้อายการพิจารณาส่งฟ้องต่อไปนะคะ
ซึ่งการดำเนินคดีกับคู่กรณีก็คือแก๊งวัดม่วง
เนี่ยค่ะฝั่งของบาทกับญาติเองเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งความ
แต่ให้อำนาจตำรวจเป็นคนดำเนินการ
ซึ่งตำรวจสามารถเป็นผู้กล่าวโทษได้เองนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
สี่คนนี้ข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งจะไม่เหมือนกันนะคะ
ต้องแตกต่างกันไปตามพฤติการของแต่ละคน
ที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานด้วย
จากการสอบปากคำแล้วก็พยานแวดล้อมด้วย
เพราะบางคนเนี่ยอย่างในเยอร์อย่างนี้
เป็นทั้งผู้ต้องหาคือไปรุมทำร้ายเขา
แล้วก็เป็นทั้งผู้เสียหายเพราะว่าถูกบาสแทงด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องมีการแยกการดำเนินคดีทุกอย่างให้ละเอียดชัดเจนนะคะ
คดีนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองคดีค่ะ
ฝั่งแรกคือฝั่งของบาทนะคะหรือว่านายนัทธวุฒินี่แหละ
เป็นกรณีที่บาสเนี่ยใช้อาวุธมีดทำร้ายคู่กรณีจนเสียชีวิต
ซึ่งอันนี้บาทถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะ
ฆ่าคนตายพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีด
ส่วนฝั่งของแก๊งวัดม่วงที่มารุมทำร้ายบาสเนี่ย
เบื้องต้นข้อหาที่โดนกันไปก็จะมี
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

ส่วนประเด็นเรื่องการโพสต์ท้าทายข่มขู่กันในโซเชียลเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิสิตบอกว่ามันมีทั้งเรื่องที่จริงแล้วก็ไม่จริง
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยเสพข่าว
อย่างมีวิจารณญาณในการรับข้อมูลด้วย
ถามตำรวจว่าหนักใจไหมคดีนี้เพราะว่าคนให้ความสนใจกันเยอะ
แล้วมันมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายชัดเจนเลยตำรวจบอกว่าไม่หนักใจนะคะ
แล้วก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับคนทั้งคู่
ทีนี้ตำรวจแจ้งไปแค่สองข้อกล่าวหาเบื้องต้น
แต่ทางฝั่งทนายความของบาสทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์บอกแบบนี้เลยค่ะว่า
คุณตำรวจมันน้อยไปหรือเปล่าข้อกล่าวหาแจ้งไปสองมันยังขาดไปอยู่นะ
จริงแล้วเนี่ยมันขาดไปสี่เพราะว่าแก๊งวัดม่วงควรต้องโดนแจ้งทั้งหมดหกข้อหา
แต่ทนายมองเห็นอะไรต่างจากตำรวจบ้าง
สี่ข้อหาที่ขาดไปคือข่มขู่คุกคาม ทำให้เสียทรัพย์ดูหมิ่นแล้วก็อ้างยี่ซ่องโจร ฮะ
แต่ทนายภัยศาลบอกแบบนี้ค่ะเข้าใจว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เวลาตำรวจเขาทำงานก่อน
แต่ว่าถ้าหนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้แล้วเนี่ยข้อกล่าวหายังคงมีแค่สอง
ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วก็ เดี๋ยวผมนี่แหละ ครับ
จะไปแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมเองแล้วก็จะแจ้งความข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
กับตำรวจที่เป็นคนทำคดีด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับต้องหาข้อมูลจนสิ้นข้อสงสัยแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวนะครับไปที่วัดนินสุขารามนะครับ
เขตบางบอนแขวงบางบอนนะฮะ คือตรงนี้เป็นสถานที่ตั้งศพของต้นกับแซม
ผู้เสียชีวิตที่ถูกในบาสเนี่ยแทงเสียชีวิตนะฮะนางสาววนิดาศิลปยานนะครับ
แม่ของแซมแล้วก็พ่อพ่อเลี้ยงพี่สาวย่าสนิทมาที่วัดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับ
มาเตรียมประกอบพิธีบวชพระเนรหน้าไฟนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับลูก
สอบถามนางสาววนิดาแม่ของแซมเนี่ยนะครับก็บอกเบื้องต้นบอกว่า
จะบวชพระเนรนะฮะทั้งหมดสิบรูปซึ่งมีนายนิดนายบอลนายบายนะครับ
ทั้งสามคนเนี่ยโกนผมตอนเก้าโมงเช้าที่วัดแล้วก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อน
หลังทราบว่านายนิดบอลและนายบายเนี่ยเพื่อนของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ

บวชหน้าไฟแต่ยังไม่ได้บวชเพราะอะไรฮะ

วันนี้มีการอุปสมบทหรือบวชหน้าไฟ
ให้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเจ็ดรูป

ส่วนอีกสามคนที่เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
รักษาการเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระอุปชาพิจารณาแล้ว

ยังไม่ให้บวชเพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย

จากการที่เพิ่งเข้ารับทราบข้อกล่าวหานั่นแหละนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในสาราตั้งศพของนายแซมและในต้นนะครับ

ของญาติของคนสนิทของกลุ่มเพื่อนเด็กวัดม่วงเขานั่นแหละนะครับ
ที่มาสวดอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย

ก่อนจะจัดพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม
โดยในต้นเนี่ยนะฮะจะจัดพิธีบ่ายสองส่วนแซมเนี่ยจะทำตอนห้าโมงเย็น
ทีมข่าวเราได้พูดคุยกับครอบครัวของนายเยอร์

แล้วก็ในนิดในบอลกลุ่มแก๊งวัดม่วงเนี่ยนะครับ

คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตกใจ
ไม่คาดคิดนะครับว่าจะไปก่อเหตุด้วย
ไม่เคยหาเรื่องใครเขาบอกแบบนั้น
บอกว่าเธอเนี่ยนะเหมือนแม่คนที่สองของเนเยอร์
เธอไม่มีลูกไปขอจากน้องสาวมา
แล้วเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยที่ผ่านมาลูกนิสัยดีนะ
นิสัยดีไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเป็นคนรักเพื่อนตามเพื่อนนะฮะ
เพื่อนพาทำอะไรก็ทำนะครับไปไหนไปกันไม่สู้คนนะ
ไม่สู้คนไม่ชอบความรุนแรงอันนี้นะครับญาติก็บอกไว้นะฮะ
ญาติในเยอร์ยอมรับด้วยตกใจมากแล้วก็งงมากที่เห็นลูกชายไปโผล่ในคลิปวงจรปิดที่เขาดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะครับ
แล้วตั้งคำถามว่าหลานชายไปมีเรื่องได้ยังไงหลังเกิดเหตุก็ถามว่า เยอะ
เยอะไปทำไมเนี่ย เยอะตอบกับแม่เลี้ยงบอกไปช่วยเพื่อนนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บนะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ
หมอให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านล้างแผลทุกวัน เธอให้ไปพักที่บ้านญาติเนี่ยเมื่อกลัวเหมือนกัน
ทุกคนทุกฝ่ายกลัวหมดตอนนี้กลัวจะไม่ปลอดภัยยืนยันว่าไม่ได้เข้าข้างแล้วเสียใจเหมือนกันนะฮะ
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็แล้วกันทำผิดก็รับโทษไป
ส่วนที่นายบาสเนี่ยได้ประกันตัวออกมาก็ยอมรับว่าไม่สบายใจนะ
มองว่ามีคนช่วยเหลือเยอะจังเลยอะแต่ที่หลานกับกลุ่มคู่กรณีเนี่ย
ทำไมทำไมไม่มีใครช่วยเหลือบ้าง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
เห็นเราก็เห็นเราก็ตกกระใจอุ้ยตายแล้วลูกเราไปได้ไง
มันมีแต่โดนเขาต่อยตัวเล็กนิดเดียวยังต่อยเยอะได้เลย
ไม่สู้คนเขาค่ะเขาเข้าไปช่วยเพื่อนเขาถึงโดน
จะไปเยอะเพื่อนออกมันก็ผิดเหมือนกัน
แต่ทีนี้เขามีคนประกันตัวก็ปล่อยเขาเถอะก็แล้วแต่กฎหมายแล้วกัน

ส่วนนางจตุพรแก้วเอี่ยมนะครับพี่สาวของนายนิดเนี่ยเปิดเผยว่า
หลังเกิดเหตุนะน้องชายไม่ได้กลับบ้านเลย
เชื่อว่าน้องชายตั้งใจจะไปเคลียร์ไปเจรจาไปพูดคุยให้จบเรื่องราวด้วยดีนี่แหละ
ยืนว่าน้องชายเนี่ยไม่ชอบหาเรื่องใครก่อนนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่หัวโจกตามที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันไป
เพราะว่าไม่ได้มีพฤติกรรมกลางแล้วไม่ใช่อันทภาณ
แต่ยอมรับนะว่าน้องชายเคยมีคดีความแหละตอนวัยรุ่น
คดีทะเลาวิวาสครอบครองยาเสพติด
จะออกนะฮะจากการถูกจำคุกมาครั้งล่าสุด
เข้าไปอยู่เรือนจำสี่สิบห้าวันนะครับจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
กลัวว่าน้องชายกับเพื่อนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากบาสเนี่ยได้รับการประกันตัว
ก็ฝากถึงแฟนคลับของในบาสด้วยนะครับว่า
ก่อนจะติดแฮสแท็กให้กำลังใจขอให้คิดให้ดี
อยากให้เปิดกว้างเปิดใจกว้าง
มองดูฝ่ายของน้องชายเธอบ้างนะฮะจะได้เห็นมุมอื่นมุมดีๆบ้างครับ
แต่มองอีกแง่หนึ่งบาสเปิดตัวไปบาสไล่จ้วงแข่งเขาเลยนะ
เลย คือก็นี่คือสิ่งที่จะบอกแฟนคลับ แฟนคลับของบาส ใช่ แต่เขามองว่าเขามองว่าบาสถูก ถูกอะมองตรงนั้นน่ะถูกพี่เข้าใจเพราะตรงนั้นน่ะไปลุมเขาตรงตรงตรงที่มีคลิปอะนะ ไปลุม
เขาแต่มองอีกแง่หนึ่งอะบาทเปิด
ตัวไปอะบาสไล่จ้วงแทงเขาเลยนะ ก็ยืนยันว่านิดก็ยังคงเป็นคนที่นิสัยดี เขาก็นิสัยดี

ขณะที่ในพีฮะในพีหลานชายของนายบอลเนี่ยยอมรับว่า
ครอบครัวและญาติพี่น้องเครียดกังวลใจกันหมดเรื่องคดีเนี่ย
นะครับแล้วก็ความปลอดภัยของในบอลด้วย
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เพราะนายบอลเนี่ยรักสงบ
ในบอลเนี่ยรักสงบไม่ชอบยุ่งกับใคร
แม้ว่าเคยจะมีเหตุทะเลาวิวาสตามภาษาวัยรุ่นก็ตาม
แต่ไม่เคยยกพวกไปรุมทำร้ายใครครับ
ครอบครัวและนายบอลเองบอกว่า
ก็ถ้าผิดก็ยอมรับผิดยอมรับโทษครับ
เขาเขาดีอะเขาไปขอโทษกับแม่ผมที่พาน้องไปโดนอะ อะเนี่ยฮะเท่าที่ฟังมานะครับ
ฟังมาก็ดูแล้ว

แง่ของพฤติการของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ

แต่ทีนี้มันต้องลงเจาะลึกไปดูในเรื่องของรายละเอียดว่า

ก็ให้ตำรวจเขาเป็นคนดำเนินการทั้งหมด

ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของในบาส

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติม

เป็นภาพที่ได้มาจากตรงสี่แยกร้านสะดวกซื้อ

อันนี้เป็นจังหวะที่ในบาสเดินถือมีดกลับมาที่บ้าน

แล้วก็เดินถือมีดกลับมาที่บ้านนะคะ

จากมุมแรกเนี่ยจะเป็นมุมจากสี่แยกร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็จะมีคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็น
ก็คือบาทเดินถือมีดกลับมา

เป็นจังหวะที่มันเกิดเหตุชุนละมุนกันแล้ว
มีการแทงกันเกิดขึ้นแล้ว

คือแซมกับต้นที่โดนแทงอาการสาหัส

คือรีบจะพาเพื่อนส่งโรงพยาบาล

เนี่ยค่ะทั้งสองคันเลยมีสองมุมเลยนะคะ
คนหนึ่งคันหนึ่งก็ขนแซมมาอีกคันนึงก็ขนต้นมานะคะ
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เสียชีวิตนะคะ

อันนี้ไม่รู้ว่าตำรวจจะเอาไปพิจารณา
ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่านะ
เพื่อนบ้านร่วมซอยของบาสเล่าให้ฟังแบบนี้

เคยมีปัญหากับบ้านฝั่งตรงข้าม

มีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะกันรุนแรง
ช่วงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา

แล้วก็ส่งไลน์ให้คนในครอบครัวรับรู้ว่า

แต่เนื่องจากว่าเหตุการณ์คลิปที่ส่งไปในไลน์เนี่ย
มันตั้งแต่๒๕สิงหาคมนี่มันเดือนตุลาคมแล้วค่ะ
ปกติในไลน์เนี่ยถ้าคุณส่งรูปส่งคลิปวีดีโอ

ใครทะเลาะกันคะน่าจะบ้านตรงข้ามกัน

ก็ยืนยันได้ว่าสองหลังนี้ทะเลาะกันจริง
เราก็เลยไปถาม

ได้ยินมาว่าเขารู้จักกับแก๊งวัดม่วงด้วยนะ

เขายอมรับว่าเคยมีปัญหาขัดแย้งแล้วทะเลาะกับบาสจริง
คือเมื่อเดือนกว่าก็ประมาณสิงหาคมนี่แหละ
คือฝั่งบ้านเขาเนี่ยเปิดเพลงแล้วก็พูดคุยกัน

บอกเปิดเพลงให้มันเบาหน่อยได้ไหม
แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องว่าบ้านเขาเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง
ก็เลยทะเลาะขัดแย้งกัน

ไม่มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นเลย
คนฝั่งบ้านเขาก็ไม่เคยไปทำร้ายบาท

ไม่ได้ขึ้นโรงขึ้นสารอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าเรื่องประเด็นที่บอกว่าไปรู้จักกับหนึ่งในแก๊งวัดม่วง

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับเพื่อนสนิทของบาร์สค่ะ
นายสหภาพว่องพิทูลอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เขาบอกคบกับบาสมาได้ประมาณสักหนึ่งปีสองปีแล้วล่ะ
เท่าที่สัมผัสนิสัยใจคอบาร์ดมาเนี่ยนะ บาร์ดเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
เอาเท่าที่ผมเห็นเท่าที่สหภาพเห็นสหภาพบอกว่า
ผมไม่เคยเห็นบาสหาเรื่องใครก่อนนะพี่ส่วนความหัวร้อนผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอะ
เท่าที่ผมรู้จักมันเป็นคนรักสงบนะ และที่สำคัญบาสมันไม่ใช่คนพูดหยาบคายนะ ครับ
อย่างกับผมที่คบกันมาเป็นเพื่อนสนิทอะบาทไม่เคยพูดกูพูดมึงกับผมเลยนะพี่
สารภาพบอกว่าส่วนกลุ่มแก๊งวัดม่วงอะบาสก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
บายนั่นแหละคือคนหาเรื่องเป็นชนวนเหตุเลยที่ทำมาสู่การไล่ฟันแทงกัน
มันเกิดเหตุการณ์บานปลายแบบนี้ขึ้นผมคิดว่าบาสคงจะเครียดจากการถูกยกพวกมารุมทำร้าย

อันนี้เป็นความคิดเห็นของสหภาพเพื่อนสนิทของบาสนะคะ
เขาบอกว่าผมบอกไว้เลยนะวันนั้นถ้าบาทไม่วิ่งออกไปบาทเสร็จแน่
ทีนี้พอบาร์ดได้รับการประกันตัวมาเขาก็บอกว่าเขาก็ดีใจ
ที่เพื่อนเนี่ยได้รับการประกันตัวมาแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับบาทด้วย
บาทเหรอครับ เท่าที่ผมสัมผัสอยู่แถวบ้านก็ นิ่งครับ
ไม่สูงสิงกับใครอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบว่า เขาจะออกไปซื้อข้าวกับแฟนเขาอย่างนี้ครับพี่
ใช่ เสร็จก็เข้าบ้าน ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่ได้เป็นคนหาเรื่องเกเลใครอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแน่นอนแต่ผมเท่าที่ผมก็ขับวินในหมู่บ้านนะฮะ
เสร็จแล้วทีนี้มีคนขับวินคนที่เขามาห้ามกันตอนแรกอะครับพี่
เขาบอกว่าคนชื่อบายเนี่ยตัวหาเรื่องตัวเอาเลยพี่
คือแบบว่าเขาไล่กันไปแล้ว ไอ้บาสมันก็ฟังพี่ขับวินเขาชื่อปานนะพี่
มันก็ขับรถกลับบ้านใหม่ อ่าฮะแต่ทีนี้ไอ้พวกนี้มันก็มา
มันก็ท่าไหนไม่รู้อะพี่แต่คือว่า เห็นเท่าที่พี่ปานเล่าให้ฟังคือว่าคนชื่อบายเนี่ย
คือแบบติดเรื่องอย่างเดียวเลยพี่โทรเรียกพวก ทำท่าทางเช็คว่าเออบาสอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
ชื่ออะไรเด็กไหนอะไรอย่างนี้พี่จนตามมาถึงบ้าน
ถ้าหัวร้อนนี่ผมไม่เคยเห็นนะครับกับผมไม่มี

ไม่มีนะพี่แต่ถ้าเป็นที่ทำงานอะไรอย่างนี้ผมว่า
น่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำงานมากกว่าครับ ครับผม
ถ้าเป็นเกี่ยวกับนิสัยใจคอเท่าที่ผมคบมา
ก็ไม่มีอะไรครับพูดพูดกับผมก็ไม่มีกูมึงเลยนะพี่

ก็เต๋อผมเต๋อผมเต๋อผมอย่างเงี้ย ใช่
ก็เข้าใจฟิลอะพี่ว่าโอ้โหอยู่หน้าบ้านใช่แล้วพี่
ไม่รู้ว่าผมพนันออกมาโดนแน่นอนอะ
ขณะเดียวกันนะคะทีมข่าวก็ได้รับแชทข้อความ
สนทนาทางเฟซบุ๊คระหว่างในบายกับคนรู้จักคนหนึ่ง

หรืออะไรยังไงหรือเปล่าคือเป็นข้อมูลการติดต่อขอซื้อใบกระท่อมค่ะ
คือบายเนี่ยไลน์หาคนรู้จักขอซื้อใบกระท่อมถามบอกเจ็ดขีดเท่าไหร่
คนรู้จักก็ตอบมาบอกสามร้อยแล้วก็อีกทีนึงเก้าตุลาคม
ก่อนที่จะเกิดเหตุยกพวกมารุมบาสที่บ้านเนี่ยสามวัน
บายก็ส่งข้อความไปอีกบอกว่ามีใบเปล่า
ใบในที่นี้คงไม่ใช่ใบอะไรอื่น

บายมันก็ชอบกินน้ำกระท่อม
จริงต้องบอกก่อนนะคะว่าใบกระท่อมน้ำกระท่อม
มันคือสิ่งเสพติดนะคะ
คุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์ยังมีประเด็นต่อเนื่องฮะ
คือเพจแหม่มโพดำเนี่ยแหม่มโพดำเขามาแชร์นะครับ
แล้วก็มันเป็นการลงไว้ในเฟซบุ๊คของคนคนหนึ่ง
ที่เอาประวัติของในต้นผู้เสียชีวิตเนี่ย นะฮะ
คือจากเหตุการณ์นี้บอกว่าอยู่แก๊งสมเด็จ
เคยถูกจับข้อหาก่อเหตุปล้นทรัพย์และทำร้ายร่างกายตำรวจสนเพชรเกษม
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกโน้นนะฮะ
มีการแชร์ต่อว่าเป็นอีกมุมที่ได้เห็นนะครับ
หลังจากมีการให้สัมภาษณ์ไปว่า น้องเขาเนี่ยเป็นคนดี
คือตอนนี้แหละแต่ละฝ่ายก็ให้ความเห็นกับสื่อมวลชน
ไปในทางที่ ก็ต้องคุ้มครองคนของฝ่ายตัวเองนะฮะ
อย่างที่เราเห็นนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมก็ดูแล้วข่าวนี้
เราตัดสินได้กันแบบ ในสังคมใช้วิจารณญาณแต่ในที่สุดแล้วก็ต้องให้ศาลท่านตัดสินฮะ